มาดูความคืบหน้าคดีที่นายเอ็มชัยชนะได้ไลฟ์เฟซบุ๊ก
ขณะที่ทำร้ายร่างกายแฟนสาวอยู่ในห้องพักแห่งหนึ่งของคอนโดมิเนียมย่านบึงกลุ่มนะครับ
ล่าสุดนายเอ็มชัยชนะได้ยอมเปิดใจออกมานะครับ
โดยอ้างว่าที่ทำร้ายแฟนสาวเพราะความหึงห่วงนะครับ
ขณะเดียวกันแฟนสาวที่บาดเจ็บก็พอจะให้การได้แล้ว
ยืนยันว่าไม่เคยนอกใจมีชายอื่นเลยนะครับ
ส่วนตำรวจที่เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุในวันนี้
พบอาวุธหลายอย่างที่ในเอ็มได้ทำร้ายฝ่ายหญิง
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ครับในเรื่องเดียวก็คือผมต้องทำร้ายเธอทั้งน้ำตาวันนี้คน
มองผมว่าผมตีแฟนผม ทะเลาะ

ปลายเหตุหรือเปล่าครับ รักมากไหมคะ
รักมากครับ ผมผมรักเธอจริงๆ
ความอัดอั้นตันใจที่นายชัยชนะสิริชาติ

เพราะเชื่อว่าเธอไม่พูดความจริงบางอย่าง
และหวาดระแวงที่เธอนอกใจ
ทั้งที่ไม่อยากให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น
หากย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ทำแบบนี้แน่นอน
ขัดแย้งกับคำให้การของนางสาวกุลดารายิสมัน

ตามที่นายชัยชนะกล่าวอ้าง

ของการเบี้ยวคอร์สการลงทุน

และจ่ายค่าเรียนรวมแล้วไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านบาท
อธิบายให้คนอื่นเข้าใจ ว่าเออที่เขาสอนไม่ได้
เป็นเพราะเราเป็นเพราะหนูแล้วบอกว่าเออหนูไป โกงเงิน เขาสิบห้า
คือถ้าหนูไปโกงไปสิบห้าล้านมันต้องไป
รื่องใหญ่โตเขาก็แบบเขาเลือกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเขามาใส่ความน้องว่าน้องโกงเงินเขาสิบห้าล้าน ใช่
แต่ที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาเวลาเขาทำงาน

เขาก็เครียดเรื่องเราแล้วเขาก็จะมาบอกว่า
ไม่เพียงเท่านั้นนางสาวกุลดาราให้การว่านายชัยชนะมีอาการคล้ายเมายาเสพติด

ไม่รู้สึกตัวว่าทำอะไรลงไปบ้าง
แต่มักจินตนาการว่าตัวเองเป็นโจ๊ก

ร้ายตัวสำคัญในเรื่องแบทแมน
เป็นอาชญากรที่มีบุคลิกยิ้มและหัวเราะตลอดเวลา
แต่แฝงไปด้วยความชั่วร้ายต่างมากมาย
และเธอเคยถูกทำร้ายมาแล้วถึงหกครั้ง
ส่วนสถานที่เกิดเหตุยังคงทิ้งร่องรอยคราบเลือด

ทั้งที่ดัดผมไฟฟ้าเตารีดสายไฟไม้ถูพื้นและมีด
ที่ตำรวจได้รวบรวมเพื่อตรวจพิสูจน์คราบเลือด
ว่าตรงกับนางสาวกุลดาราหรือไม่
ขณะที่ตำรวจเตรียมเพิ่มข้อหานายชัยชนะ
เป็นพยายามฆ่าผู้อื่น
สำหรับเรื่องของคดีตำรวจอยู่ระหว่างสอบสวนขยายผล
โดยในวันพรุ่งนี้พนักงานสอบสวนจะนำตัวนายชัยชนะ
ไปส่งฟ้องฝากค้างตามกฎหมาย
จากเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครเห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรง

แต่ชนวนเหตุของการลงมือทำร้ายผู้หญิงอันเป็นที่รัก
ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าเขาและเธอทั้งสองคน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน